วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการบรณบรงสงกรานใส่ชุดไทย
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ชุดไทยกลายเป็นสินค้าขายดิบขายดี
ผลิตกันแทบไม่ทันแล้วคนซื้อหาซื้อกันแทบไม่ทันอยู่แล้ว
ถ้าไปติดตามรายงานได้จากคุณกมลวันการีพัฒน์เลยนะครับ
ไม่แปลกนะคะใครก็ใส่ชุดไทยได้
ก็แปลกอะค่ะก็แต่ก็คงมีคนกล้าใส่ชุดไทยเล่นนะพี่
ถ้าต่างชาติมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเออ
บ้านเรามีแบบชุดสวยใส่อะไรอย่างนี้ที่ไม่เหมือนบ้านอื่นเขาใส่อะไรอย่างนี้
อยากให้คนไทยร่วมกันรณรงค์ใส่ผ้าไทย
แล้วก็อนุรักษ์ผ้าไทยไว้นะครับ
เสื้อลายดอกที่ปกติประชาชนและนักท่องเที่ยว
นิยมสวมใส่ในช่วงเทศกาลสงกรานของทุกปี
แต่ปีนี้กระแสที่มาแรงขายดีมากเป็นพิเศษ
กลับเป็นชุดไทยประยุกต์หลากหลายสีราคาไม่แพง
มีให้เลือกตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปค่ะ
ชุดไทยประยุกต์โจงกระเบนสบายเฉียงแบบนี้ค่ะ
คือชุดไทยที่ขายดีในช่วงเทศกาลสงกราน

ง่ายต่อการสวมใส่เหมือนกางเกงทั่วไปค่ะ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถไปสาดน้ำกันได้อย่างสนุกสนาน
แถมยังช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยอีกด้วยค่ะ
ร้านขายชุดไทยเก่าแก่ในตลาดพาหุรัฐบอกว่า
ปีนี้มีวัยรุ่นและพนักงานบริษัท

ไปใส่ร่วมงานสงกรานเป็นจำนวนมากค่ะ
ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นจากช่วงปกติถึงร้อยละสามสิบ
อีกแบบที่ได้รับความนิยมคือชุดไทยร่วมสมัย
แบบผ้าถุงสั้นที่ลูกค้าส่วนใหญ่

มีชุดสำหรับ เปียกแล้วสีไม่ตกไหมอะไรอย่างนั้น
เราก็บอกมีตอนนี้เน้นถูกถูกก่อนประหยัดก่อน
อันต่อมาก็สวย นะอันสองอันนี้เลยสำคัญ
การซื้อชุดไทยผ่านตลาดออนไลน์
เป็นอีกทางเลือกที่ได้รับความนิยมค่ะ

ที่เปิดขายชุดไทยผ่านเฟซบุ๊กมาได้ สาม สัปดาห์
โดยมีสบายสีหวานให้เลือกสีสีค่ะ
ราคาผืนละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท
และโจงกระเบนสำเร็จรูปตัวละ สองร้อยเก้าสิบ บาท
ขายดีเป็นพิเศษมียอดสั่งซื้อเข้ามาวันละห้าร้อยชุด
ยังไม่รวมคำสั่งซื้อจากต่างประเทศ
โจงกระเบนแล้วก็สบายที่ขายอยู่ทั่วไปเนี่ย

แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความปานีตสวยงามมาก
จนไม่สามารถไม่กล้าที่จะใส่ออกไปเล่นน้ำ

เพื่อไม่ให้ลากพื้น

ชุดพร้อมแล้วเพิ่มพร็อพด้วยปืนฉีดน้ำ

ออกมาใส่ชุดไทยเล่นน้ำกันค่ะ
รับรองเก๋ไก่ไม่แพ้ใคร
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน